เอาละครับคุณผู้ชมฮะ ในที่สุดมีแต่คดีใหญ่หน้าตามทั้งนั้นเลย
พ่อลูกทหารอดีตทหารยิงหัวมันเลยลูกยิงหัวมันเลยลูก
ทนแรงเสียดทานทนแรงกดดันไม่ไหวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะมอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่ไปดูภาพที่อุกอาจวันนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้หมดเลย
เปิดประตู โอ้ย
หัว

ยิงหัวมัน
ทีนึงอีกทีนึง
ยิงหัว ยิงหัว
กินได้
ผมว่ายังอยู่ในใจคุณผู้ชม

ร่วมกันฆ่าจ่าน้อยอะ
แล้วพ่อเนี่ยบอกยิงหัวมัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านร้อยตรีคำนวณคุ้มวงหรือว่าจ่าน้อย
ทหารปลดประจำการนะครับอายุห้าสิบแปดปี
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่ร้อยตรีนพชัยชวดนุษย์อายุ หกสิบเอ็ด
สั่งให้สั่งให้สิบตรีปริญชวัฒน์ชวดนุษย์
หรือว่าในฝุ่นอายุสามสิบปีลูกชายของเขาเนี่ย
ไล่จ่อยิงหัวไล่จ่อยิงหัวจ่าน้อยจนเสียชีวิตครับ
แล้วก็หนีไป ส่วนนางจิ๋มนะภรรยาของจ่าน้อยเนี่ย
รอดตายอย่างหุดหวิดฮะเหตุการณ์นี้เนี่ย
จ่าน้อยเนี่ยถูกยิงเข้าตรงไหนบ้างคุณผู้ชมที่ผมว่าอุกอาจ
ดูที่ที่เบิร์ตบอกมันอุกอาจจริงหรือเปล่า
หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัดใต้รักแร้ซ้ายทะลุต้นแขนซ้ายหนึ่งนัด
และที่ขมับขวาทะลุศีรษะด้านบนอีกหนึ่งนัด
ทั้งหมดสี่นัดฮะค่ะนะครับส่วนปมเหตุคาดว่าในฝุ่นเนี่ย
ฝุ่นคนลูกไม่พอใจที่ถูกจ่าน้อยต่อว่า
แล้วมีเรื่องชกต่อยกันในร้านขายของชำเมื่อสัปดาห์ก่อน
และอาจจะทำให้ในฝุ่นเนี่ยกับพ่อเนี่ยไม่พอใจนะฮะ
จะแก้แค้นนี่นี่ไอ้วันมีเรื่องกันนี่ไอ้วันมีเรื่องกัน
โอ้โอ้นี่ครับ ต่อยกันนะฮะ
อันนั้นผู้ตายนะผู้ตายนะเสื้อสีฟ้าน่ะนะครับ
หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับชุดสืบสวนสพเกาะจันทร์
เร่งหาเบาะแสจนทราบว่าพ่อลูกคู่นี้หนีไปกบดาน
ในพื้นที่ตำบลดอนยออำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
พอถูกกดดันเข้านะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็เลยประสานญาติกับทนาย
ขอมอบตัวกับตำรวจสพนครนายกนะครับ
เมื่อสามทุ่มของวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกส่งตัวกลับมาที่สภ.เกาะจันทร์เมื่อวานนี้
ตำรวจนำตัวพ่อลูกแยกกันสอบครับ

ซึ่งผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้ก่อเหตุคือลูกนะ
ตัวลูกนะ จ่าน้อยพูดจาให้ร้ายพวกเขา
เลยเกิดความแค้นสะสมแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ส่วนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนั้นหรือ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนไม่ยอมครับ
อ้างว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่ขอไปรักษาตัวตามสิทธิก่อน
ขณะที่ครอบครัวของจ่าน้อยผู้เสียชีวิตยอมรับว่า
กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่กล้าอยู่บ้านแล้ว
แต่พอทราบข่าวว่าผู้ก่อเหตุนะมอบตัวแล้วใช่ไหม
นะครับก็เลยกลับเข้าบ้านเป็นครั้งแรกครับ
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าจะน้อยเข้าไปหาเรื่องนั้นน่ะยังไง
ลูกสาวจ่าน้อยออกมายืนยันแทนพ่อบอก

แต่เพราะถูกอีกฝ่ายเนี่ยยั่วยุแล้วมีปัญหากันมาก่อน
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะวิวาสต่อยกันที่ร้านค้านี้ก่อน

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณและขออนุญาตให้เข้าออกบ้านของตัวเองได้

ส่วนศพจะรับกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาในวันนี้ครับ
และจะชาปนกิจในวันที่สี่กรกฎาคมนี้